พาคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ผ่านมา สิบสาม ปี
สำหรับการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย
ตอนนั้นมีการ รวมตัวกันเพื่อที่จะขับไล่นายสมัครสุนทรเวช
นายกรัฐมนตรีในตอนนั้นนะคะ วันนี้ค่ะศาลฎีกามีคำพิพากษายกฟ้อง หก แกนนำ
และสั่งจำคุกโดยไม่รอลงอาญากับสามแกนนำกลุ่มพันธมิตรนะคะศาลอาญา
สารได้อ่านคำพิพากษาสารดีกานะคะ
คดีที่กลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยชุมนุมดาวกระจาย
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ขับไล่นายสมัครสุนทรเวชนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น
ตามที่อัยการฝ่ายคดีอาญาห้าเป็นโจทยื่นฟ้องเก้าอดีตแกนนำพันธมิตรนะคะ
สารมีคำสั่งยกฟ้องพลตรีจำลองศรีเมืองนายสนธิลิ้มทองกุลนายพิภพธงชัย
นายสมเกียจพงภัยบูลนายสมศักดิ์โกสัยสุขนายสุริยสัยกตะศิลาจำเลยที่หนึ่งถึงหก
เนื่องจากเห็นว่าเป็นการฟ้องซ้ำและจำเลยทั้งหกคนเคยได้รับโทษในการกระทำความผิดในคราวเดียวกันไปแล้วค่ะ
ส่วนนายชัยวัฒน์สินสุวงศ์นายอมรอมรรัตนานนท์ นายเทิดภูมิใจดี
ให้จำคุกแปดเดือนไม่รอลงอาญาค่ะเพราะว่าได้ขึ้นปราศัยเชิญชวนให้ประชาชนมาชุมนุมขับไล่รัฐบาลนะคะ
แล้วก็ยังมีการชุมนุมปิดกั้นการจราจรด้วยหนึ่งในจำเลยอย่างนายเทิดภูมิในวันนี้ก็นั่งรถเข็นมาฟังคำพิพากษาเลยนะคะ
และก่อนหน้าที่ศาลจะอ่านคำพิพากษานายชัยวัฒน์สินสุวงศ์ค่ะได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกว่าไม่กังวลเพราะว่าอายุขนาดนี้แล้ว
ถ้าสารยกฟ้องก็กลับบ้านถ้าลงโทษไม่รอลงอาญาก็เข้าคุกนะคะ
ถ้ายังไงก็แล้วแต่ถ้าเทียบการชุมนุมกับการชุมนุมในปัจจุบันแล้วนะคะ
นายชัยวัดเห็นว่ามีความรุนแรงมากขึ้นและผู้จัดก็มักอ้าง
รัฐธรรมนูญว่าเป็นการกระทำโดยสงบสันติปราศจากอาวุธ
ซึ่งเชื่อว่าการตัดสินคดีนี้จะเป็นบรรทัดฐานการต่อสู้ของคนรุ่นหลังด้วยค่ะ